คุณผู้ชมครับไปดูอีกเหตุการณ์นะฮะที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุหกสิบสี่ปีเนี่ยโดนแฟนนะฮะซ้อมจน
จนอ่วมเลยนะฮะเอาขวดเบียร์ตีที่ศีรษะครับ
สาเหตุนั้นมาจากเรื่องของความหึงหวงนะคุณผู้ชมครับ
ผู้บาดเจ็บชื่อว่าคุณยุพินครับคุณยุพินอายุหกสิบสี่ปี
อย่างที่ผมได้รายงานไปนะฮะอยู่ในสภาพที่โอ้บาดเจ็บอย่างหนักนะครับ
โดนสารพัดเลยนะฮะถูกตีด้วยของแข็งร่องรอยฟกช้ำตามร่างกายครับ
ตำรวจสพหนองปลือนะฮะที่บางละมุงชนบุรี
ก็ตรวจสอบที่บริเวณบ้านพักครับ อยู่ใกล้ๆกับหน้าแคมป์คนงานนะฮะ
อยู่ในพื้นที่ตะบลหนองปลืออำเภอบางละมุง โดยพบว่าหน้าบ้านแล้วก็บนเตียงนอน
มีกองเลือดครับแล้วก็มีเศษขวดเบียร์แตกกระจัดกระจายอยู่บนพื้นถนนนะฮะ
คุณยุพินผู้บาดเจ็บบอกว่านายพันศักดิ์หรือว่านายเบนเนี่ย
อายุสักประมาณสี่ห้าสิบอะครับ เป็นแฟนที่เพิ่งจะคบกันไม่นานนะฮะ
ก่อเหตุทำร้ายนะฮะภายหลังจากที่ไปเดินเที่ยว
งานวันลอยกระทงนะครับพอกลับมาบ้านเนี่ย
ฝ่ายชายก็เนี่ยฮะทุบตีใช้ขวดเบียร์ฟาดนะฮะ
คุณยุพินเองพยายามวิ่งหนีครับก่อนจะล้มลงหมดสติอยู่บนถนนครับ
เป็นไรทีนี้เราไปเที่ยวด้วยกันที่ที่งานเนาะ เออใช่ ทีนี้เขามา อืมไปเที่ยวงานวัดมาใช่ไหม แล้วป้าบอกว่า
หึงเราอะกับคนข้างห้องมาหึงอะไรเราไม่รู้เรื่องรู้ราวพ่อเรา
บอกเลิกเขาใช่ไหม เออ เราไม่ได้อะไรนะบอกตรงพอนี่พอถึง
คุณผู้ชมครับล่าสุดวันนี้จุดที่เกิดเหตุที่ตอนกลางวันแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ก็ยังเจอเศษเป็นเศษขวดแก้วนะแตกอยู่บนพื้นที่บอกว่าเป็นขวดเบียร์ใช่ไหมครับ
แล้วก็มีทางเพื่อนบ้านครับอายุห้าสิบสี่ปีเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุมีอาชีพก่อสร้างที่จริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นสามีคนเจ็บ
ไม่ใช่แฟนนะครับทั้งคู่อยู่กินกันมานานแล้วแต่ว่าทะเลาะกันเป็นประจำครับ
เพราะว่าฝ่ายชายนั้นหึงหวงครับแล้วก็จะชอบหาเรื่องทุบตีตลอดเวลาครับ
เขาอยู่กันมานานยังหรือว่าเพิ่งคบกัน เขาอยู่มานานแล้ว
อ้าวไหนบอกว่าเพิ่งคบกัน คบกันมานานแล้ว ผมเก็บมาเลี้ยงเอง ผมเก็บเขามาเลี้ยงเอง
เพราะเขาเดินตามถนนอย่างนี้
เอาเขามาเนี่ยเหรอ เขาทะเลาะเรื่องอะไรลุง ครับ ดูแล้ว เขาน่าจะหึงใส่ลุงนี่แหละ เขาน่าจะหึงใส่ลุงนี่แหละ ฮะ
ครับคนเจ็บตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับบอกด้วยว่าถ้าเกิดหายดีเนี่ยแจ้งความแน่นอนนะครับ